ไปดูกันอีกที่หนึ่งนะคะอุบัติเหตุรถชนเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะคือผู้หญิงคนนึงก็ขับรถมา

อารมณ์ตกใจค่ะก็เลยหักพวงมาลัยหลบ
พอหักหลบปุ๊บรถพุ่งตกคลองเลย
เพราะดีนะคะพลเมืองดีรีบจอดรถมาช่วยทัน
ดูจังหวะนี้คุณผู้ชมเนี่ยเนี่ย
คือเสียหลักหักมาแล้วน้ำกระจายแบบนี้
คือตกลงไปทั้งคันเลยค่ะ
น่ากลัวมากนะคือคนที่อยู่ข้างในเนี่ย
อาการคงจะตกใจมากจริงแล้วล่ะยิ่งตกคลองแบบนี้ด้วย
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นนี่ค่ะกระบะคันนี้รีบจอดเลย
แล้วก็มีผู้ชายรีบวิ่งลงมาแล้วก็กระโดดลงไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้
รวมถึงมีผู้ชายอีกสามคนนะคะที่วิ่งเข้าไปช่วยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสามสี่สี่ปากทางเข้าถนนสาย
สถานพินิษหัวกุญแจที่ตำบลหนองอีรุนในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
กไก่ททแปดห้าเจ็ดสอง กรุงเทพ
ตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยนะคะเห็นแค่หลังคารถปริ่มน้ำเองค่ะ
รถจมน้ำเกือบเต็มคันแล้ว
คนขับคือนางสาวราตรีประดับศรีอายุยี่สิบห้าปี
อย่างที่บอกว่ามีคนช่วยเอาลงมาจากรถได้ทันนะคะ
นางสาวราตรีเนี่ยนั่งอยู่ริมคลองยังตกใจไม่หายเลย
แล้วก็เล่าเรื่องราวให้เราฟังค่ะว่า
เธอเนี่ยเพิ่งขับรถออกจากบ้านจะไปทำธุระในตัวอำเภอบ้านบึง
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างไปฟังค่ะ
สักอย่างอะพี่ แล้วหนูก็มาใจเขาคือเขาปาดออกมาเลยอะค่ะ เขาหนูบีบแต่แล้วนะแล้วเนี่ยหนูก็เลยหักหลบไปทางโน้นอันนี้มันไม่หนูก็ว่าจะข้ามเลยหนูก็เลยหักมานี่อะ ครับ ครับ

มันน่ากลัวจริงมันคือวินาทีชีวิตเลยนะคะ
แล้วเธอเล่าให้ฟังต่อว่าจำได้แค่ว่า
น้ำเนี่ยทะลักเข้ามาจนท่วมขาเธอ
เธอก็พยายามเคาะกระจกตะโกนเรียกให้คนช่วย
จนกระทั่งมีพลเมืองดีเป็นผู้ชาย สองสาม
คนลุยน้ำมาเคาะกระจกบอกให้เธอปลดล็อกแล้วก็เปิดประตูออกมา
ที่ทุกคนจะช่วยนำตัวเธอขึ้นมาบนฝั่งค่ะ
เธอเนี่ยหัวโนนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ว่าสภาพจิตใจเนี่ย
มันยังตกใจไม่หายค่ะเธอก็ขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้นะ
ทำให้เธอรอดตายหวุดหวิด ผู้สื่อข่าวก็ยังไม่วายเนอะ
ค่ะ แล้วพกอะไรติดตัวไว้หรือเปล่านะมีอะไรติดรถไว้หรือเปล่า
มีของดีอะไรไหมค่ะเธอบอกว่านอกจากคนอะ
คนเป็นพลเมืองดีที่ช่วยชีวิตเธอให้เธอรอดตายแล้วเนี่ย
ค่ะ สิ่งที่เธอพกติดตัวอยู่เนี่ยก็คือพระเลี่ยมทองหลวงปู่ทวด เนี่ย อ๋อค่ะ

ทีนี้หนึ่งในพลเมืองดีก็คือนายสิรินาฏยินดีเขาบอกว่า
ส่งภรรยาเสร็จกำลังจะกลับบ้าน
เห็นเหตุการณ์พอดีเลยค่ะ เห็นเหตุการณ์แล้วเขาทำยังไง
แล้วรถทางรถมา แล้วก็เลี้ยวตัดหน้าออกไปนี่

เป็น ของปฏิสดอะไรอยู่อยู่โค้นี่แหละ

ตอนนั้นรถน้ำเข้ารถยัง

สติสำคัญมากนะคะ

เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะตอนไหนไหนก็ตามเลย
กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงค่ะ
ก็ช่วยกันยกรถคันนี้ขึ้นมาจากคลอง
ก็มีร่องรอยความเสียหายที่ด้านหน้ารถ
ส่วนเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะคะ

กว้างสิบเมตรลึกหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร

และผู้หญิงที่อยู่ในรถเองก็มีสติด้วย

ว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขนาดไหน
เป็นบุคคลตัวอย่างที่ไม่ได้นิ่งนอนใจ
เวลาเห็นอุบัติเหตุแบบนี้ลงไปช่วย
แล้วก็สามารถช่วยหนึ่งชีวิตให้ปลอดภัยได้
คันที่ขับตัดหน้าเขานะคะ